สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในคาบนี้มาพร้อมกับภาพบรรยากาศความหนาวเย็นยามเช้ามาฝากคุณผู้ชมหน่อย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าหลายจุดหลายพื้นที่อุณหภูมิจะเย็นลงนะครับ
จากการตรวจสอบปัจจัยหลักที่จะทำให้อากาศเย็นลง

ฝนนั้นก็มาพร้อมกับพายุทกสุรี
ที่มีการเคลื่อนที่มาบริเวณแถวเมืองไทยของเรา
ก็จะทำให้ฝนในบริเวณทางตอนบนพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่ภาคอีสานั้นเยอะขึ้น
และนอกจากนี้เองมีการคาดการณ์แบบนี้
ว่าตอนนี้เองปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความหนาวเย็น
ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
มีการเหนียวนำเอาอากาศหนาวลมเย็นแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณประเทศจีนแล้ว
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้สัญญาณฤดูหนาวเริ่มขึ้นแล้ว
แต่ว่ายังไม่เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
เพราะว่ามรสุมที่พัดปกครุมเมืองไทยของเรายังเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ไม่ใช่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ดังนั้นรอต่อไปคาดการณ์ว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวอีกประมาณไม่เกินห้าสิบวัน
ประมาณช่วงหลังกลางเดือนตุลาคม
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าค่าเฉลี่ยอุณหภูมิต่ำสุดในแต่ละพื้นที่หน้าหนาวปีนี้จะเป็นอย่างไร

ภาคเหนือเชียงรายครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียต

พิสุนุโลกอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียต
นครสวรรค์อยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียต
เลยอยู่ที่ หกถึงแปด องศาเซลเซียต
นครพนมอยู่ที่ เจ็ดถึงเก้า องศาเซลเซียต
อุบลราชธานีนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ องศาเซลเซียต
นครราชศรีมาอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียต
กาญจนบุรีอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียต
สุพรรณบุรีอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ องศาเซลเซียต
กรุงเทพครับอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียต
สะแก้ว สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียต
ชนบุรีอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบหก องศาเซลเซียต
ประจวบครับอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียต
ภูเก็ตอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียต

นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ